มาต่อกันที่เรื่องนี้คุณผู้ชมที่นครราชศรีมา
ชาวบ้านเนี่ยมาดูมันตีนเสือคุณผู้ชมเคยได้ยินไหม
เราอาจจะคุ้นมันเทศมันแก้วมันตะเภาใช่ไหมแต่นี่มันตีนเสือ
หน้าตามันเป็นยังไงไปดูกันหน่อยค่ะ นี่ไงเหมือนไหม
เหมือนเท้าเสือ แต่เหมือนอุ้งเท้าหมีเหมือนกันเนอะ มันดูเป็นอุ้งเท้า

มีช่วงที่แบบว่าเป็นเหมือนมีช่วงแบบขนขนสัตว์นะแล้วก็เป็นช่วงปลายเล็บอะไรแบบนี้
ราชศรีมาค่ะมีแม่ค้าขายกับข้าวรายหนึ่ง
เขานำมันขนาดใหญ่มาวางขายวางข้างอาหารถุงอะ
วางเคียงกันเลยแบบนี้ทำให้คนที่มาซื้อกับข้าว
แปลกใจเอ๊ะนี่มันนี่มันอะไรอะเนี่ย

จากการที่ได้สอบถามนางประภาษีภูมิกำเนิดอายุห้าสิบสี่ปี
เจ้าของหัวมันนี่แหละเธอบอกว่า
ปลูกมันตีนเสือนี้เอาไว้ที่สวนหลังบ้าน

ก็เลยทำให้หัวมันเนี่ยใหญ่ขนาดเนี้ย โอ้โหเริ่มเลย
วันนี้ขุดมานะเอามาขายกิโลกรัมละสิบบาทเท่านั้น
ถือว่าราคาไม่แพงนะเป็นของหายากแต่ราคาดีแบบนี้

ซึ่งมันตีนเสือที่นำมาขายเนี่ยนะคะ

คนเดียวอาจจะเอาไปไม่หมดก็แบ่งไปหั่นไปก็แล้วกัน
ก็เลือกเอาแล้วกันจะเอานิ้วโป้งนิ้วนาง

ก็มันเป็นอุ้งคุณก็เลือกเอา
เอาส้น เอา

ค่ะปลายเท้าไปส่วนหนึ่งของมัน
แต่ทีนี้น่าจะบอกว่าเห็นหน้าตาแปลกแบบนี้

บางทีชาวบ้านจะเรียกมันว่ามันเลือด
เพราะว่าเนื้อของมันจะมีสีแดง
อันนี้เราอาจจะเห็นเป็นม่วงใช่ไหม
เวลาเอาไปปรุงสุกแล้วมันอาจจะเปลี่ยนสี
เป็นสีแดงหน่อยนะคะแต่ว่าปัจจุบัน

นั้นบางคนก็เอามานับดูนะคะว่าเอ๊ะมันมี
แง่งออกมาเหมือนนิ้วเนี่ยกี่นิ้วบางคนก็นับได้ห้าบางคนก็นับได้หก
มันจะนับนับทำไม บางบางบางหัวอาจ นั่นดิ
นะคะแต่ก็ถือว่าเป็นของแปลกที่หาได้ในตลาดจอแจแห่งนี้
ส่วนรสชาตินั่นแหละคะพูดเลยว่าอร่อยมาก

เพราะที่ฉันก็ยังไม่เคยทานยังไม่เคยเห็น
แล้วก็นำไปประกอบอาหารทั้งขาวและหวานได้นะคะ
ก็คงจะคล้ายกับมันเทศแหละนะ
ที่แบบเป็นเนื้อปุ๋ยหน่อย
ไปทำขนมทำอาหารโอ้น่ารับประทาน

ช่วยดูแลบำรุงสุขภาพเราด้วย